เอาไปดูความคืบหน้าแต่ว่าเป็นเรื่องที่น่าเสียใจนะครับ
ผู้ชายคนนี้เนี่ยหายจากบ้านไปเป็นปริศนาสี่เดือนแล้วนะครับ
ที่จังหวัดพิสุนุโลกเจอแล้วครับแต่ไปเจอตรงนี้แน่นอนครับ
เดือนแล้วเหลือแต่โครงกระดูกฮะนะครับ
คือเขาเล่าบอกว่าก่อนจะหายไปนะคนตายนะที่หายไปเนี่ยนะ
บอกว่ามีอาการหลอนมีคนสี่คนมาหาอยู่ตลอดเลยนั่นคือความหลอนนะฮะ
นี่คือที่หมู่บ้านคลองมหาดไทยตะบนอรัญยิกอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกครับ
ชาวบ้านเขาออกไปหาตีรังพึ่งกันในป่านะครับในป่ารกร้างกลางหมู่บ้าน
ไปเจอโครงกระดูกมนุษย์อยู่ใต้ต้นไม้แห่งนี้แหละครับ
คือแห้งเหลือแต่กระโหลกแล้วก็โครงกระดูกแล้วนะครับ
เสื้อผ้าเขาบอกเหมือนคล้ายเสื้อเสื้อยืดสีเขียวและกางเกงสีน้ำตาลเข็มขัดสีส้มตกอยู่
ต่อมานายมงคลจักษุสุวรรณอายุห้าสิบสามปีครับเข้าไปดูโครงกระดูกยืนยันว่า
ทั้งเสื้อทั้งเข็มขัดเป็นของน้องชายผมเองน้องชายผมคือนายอูเทนจักรสุวรรณนะครับจักสุสุวรรณนะครับ
อายุสี่สิบปีหายออกจากบ้านไปตั้งแต่วันที่สิบห้าพฤศจิกายนที่ผ่านมา
เดือนแล้วนะครับ แล้วก็ไปแจ้งความคนหายเอาไว้แล้วล่ะที่สภ.เมืองพิษณุโลก
แต่นายมงคลเนี่ยนะฮะเล่าบอกว่าน้องชายเนี่ยนะทำงานก่อสร้างอยู่กับเขาชอบกินเหล้า
กินเหล้าแล้วหลอนครับ วันก่อนที่จะหายตัวไปมีเขาเล่าให้ กันฟังนะครับ
บอกว่ามีคนสี่คนมาหาเขาก็เลยบอกว่าเอ้ยเองไปอาบน้ำนอนซะดีกว่าป่ะ
คือพี่ชายเขาบอกแบบนี้บอกว่าน้องชายเขาหลอนบอกว่ามีสี่คนมาหา
คนนี้เป็นเด็กตามมาตลอดเลยพี่ชายบอกว่าเอ๊ะหรือว่าเป็นกุมารทองที่น้องชายเลี้ยงไว้นะครับ
แต่พี่ชายก็บอกว่าพี่ชายบอกว่าอย่าคิดมากเขามาดี เขามาดีถ้าเป็นกุมารเขามาดี
นี่แหละครับแล้ววันรุ่งขึ้นหายเลย วันรุ่งขึ้นหายตัวไปเลยครับ เออ
หลังจากนั้นนายมงคลเขาก็ฝันเห็นน้องชายอยู่ในบ่อน้ำ
ก็เลยตระเวนออกตามหาตามบ่อน้ำที่มีลักษณะใกล้เคียงกับในฝันเขานะในละแวกนั้นน่ะ
แต่ตามหาเท่าไหร่ก็ไม่พบครับกระทั่งมีชาวบ้านไปเจอโครงกระดูกอยู่ในป่า
ก็ไม่ติดใจสาเหตุการเสียชีวิตนะครับแล้วก็ไม่คิดว่าน้องชายจะถูกใครมาทำร้าย
ส่วนพี่สะพ้ายของผู้ตายเล่าแบบนี้บอกว่าก็สอดคล้องกันนะครับ
บอกว่าน้องเบลอหน่อยชอบจะเดินไปเรื่อยเดินไปคนเดียวเนี่ยนะฮะ
คือน่าจะวูบแหละเป็นลมจนไม่มีใครเห็นแล้วก็เสียชีวิตในที่สุด
เบื้องต้นศูนย์พิสูจน์หลักฐานหกนะครับไปตรวจสอบที่เกิดเหตุ
โดยให้กู้ภัยนำโครงกระดูกส่งให้แพทย์ชนสูตรหาสาเหตุการเสียชีวิตด้วย
แล้วก็ไปตรวจเทียบ ดี เอ็น เอ ด้วยนะครับเพื่อพิสูจน์บุคคลที่โรงพยาบาลพุทธชินราช
เพื่อยืนยันว่าใช่ตัวนายอุเทนจักษุสุวรรณที่ญาติแจ้งความคนหายเอาไว้นะครับ
คือถ้าเทียบปั๊บตรงปั๊บเนี่ยคือก็จะได้สบายใจด้วย
เปราะเพราะว่าไปแจ้งความเอาไว้ยังไงก็ต้องทำ
ส่วนเรื่องจะเป็นฆาตกรรมหรืออุบัติเหตุอะไรหรือเปล่าเนี่ย

ส่วนใกล้จุดพบศพเป็นอู่ซ่อมรถนะ
แล้วก็เจ้าของอู่ซ่อมรถเพิ่งย้ายมาอยู่แถวนี้เอง
เขาบอกว่าตอนย้ายมาก็ไม่ได้กลิ่นศพอะไรนะ
พอมารู้ว่ามีโครงกระดูกแบบนี้ถามว่ากลัวไหม

แต่พี่ผู้หญิงที่เป็นภรรยาบอกกลัวสิโอ้โหแสดงว่าอยู่กับศพแบบนี้มาหลายเดือนแล้วอะนะฮะ